เป็นคนร้ายที่บุกงัดแงะที่ร้านอาหารชื่อดัง

ทีนี้บุกเข้าไปนอกจากจะไปขโมยของแล้ว
ยังไปกินไอติมสบายเฉิบเลยนะครับ

ก็สามารถจับภาพให้เห็นได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารบังโศบ
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
นางฟาติมะพันธนิษฐ์อายุ เจ็ดสิบห้า ปีเจ้าของร้าน
แล้วก็คนงานได้นำตำรวจเข้าตรวจสอบในร้าน
ข้าวของตกเกลื่อนพื้นกระจัดกระจายเลยล่ะครับ
สายโทรศัพท์สายสื่อสารสายไฟถูกตัดทิ้ง

พร้อมหน่วยความจำและแผ่นบันทึกข้อมูล
ถูกคนร้ายงัดตัดออกทั้งหมด
ก็คือตัดระบบกล้องวงจรปิดของร้านทั้งหมด
เพราะคนร้ายรู้ว่าที่ร้านนี้มีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
แล้วก็กุญแจล็อกตู้เครื่องดื่ม
กุญแจล็อกถังแช่ไอศครีมถูกตัดขาดนะครับ

แล้วก็ไม้เสียบไอศครีมตกอยู่เกลื่อนพื้นเลย
เพราะว่าคนร้ายพยายามใช้บันไดปีนไปห้องเก็บของด้วยนะครับ

หลังปิดร้านช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านมากนักนะครับ
รุ่งเช้าก็มาเปิดร้านตามปกติ
พบว่าร้านถูกงัดไอศกรีมชนิดต่างในตู้แช่
หายไปตั้งเป็นร้อยชิ้นเลยนะครับ
เบื้องต้นตำรวจก็คาดว่าคนร้ายเนี่ย

และเป็นคนที่มีความรู้เรื่องระบบไฟฟ้า

จรปิดเป็นอย่างดีเพราะว่ามันตัดซะหมดเลย
ัดร้านเข้ามาตัดระบบสื่อสารตัดระบบกล้อง

แล้วก็เปิดตู้เครื่องดื่มออกมาดื่ม
เปิดตู้เย็นนำไอศกรีมออกมากินอย่างสบายใจ
อันนี้ตำรวจบอกนะสันนิษฐานไว้นะครับ
ก่อนจะขนเอาไอศกรีมในตู้แช่
ใส่ถุงดำของร้านที่วางอยู่ใกล้
จนเต็มถุงขโมยออกไปด้วย
แต่ระหว่างก่อเหตุอาจจะมีคนเดินผ่านมา

คนร้ายก็ตกใจก็เลยรีบพากันหนีนะครับ
แล้วก็ทิ้งเครื่องมือช่างไว้ในที่เกิดเหตุด้วย

ไปเก็บลายนิ้วมือ
เพื่อเป็นหลักฐานในการสืบสวนสอบสวน
ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ